อะ ช่วยกันนะคะเดี๋ยวสักพักนึงจะตามไปนะพี่
รอแป๊บนึงนะคะทำฝ่ายชะลอน้ำคุณผู้ชม
วันนี้วันหยุดก็เลยขึ้นป่ามาทำดีหน่อยค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศกันแล้วค่ะช่วงนี้ฟ้าฝนเทกระหน่ำลงมาหลายพื้นที่นะคะ
แถบตอนบนของประเทศภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออก
แต่ภาคใต้ก็ชุ่มฉ่ำเช่นเดียวกันโดยเฉพาะนับตั้งแต่พรุ่งนี้
สี่ถึงแปดมิถุนายนนะคะฝนภาคใต้ก็จะมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมรับมือกันหน่อยค่ะ
ดูข้อมูลจากแผนที่ดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ถ้าจะดูพื้นที่ที่เป็นสีเขียวสีเหลืองก็คือกลุ่มเมฆฝน
ปรากฏว่าวันนี้จะดูน้อยกว่าเมื่อวานแต่เป็นเฉพาะช่วงเช้านะคะ

ปัจจัยหลักหนึ่งก็คือหย่อมความร้อนที่อยู่บริเวณเวียดนามแล้วก็เหนือเหนือประเทศไทยยังคงอยู่นะคะ
ก็ยังคงแผ่รัศมีความร้อนทำให้มาเจอกับลมค่ะ
เป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะเนี่ยค่ะลักษณะของเส้นสีขาวนี้พัดขึ้นไปนะคะ
พัดขึ้นไปไปเจอกับความร้อนก็เลยทำให้เกิดฝนฟ้าขนองบริเวณตอนกลางของประเทศ
แต่ว่าขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมภาคใต้นะคะจะได้รับอิทธิพลจากหย่อมความร้อนที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอล
จะทำให้เกิดคลื่นสูงเกิดฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ
วันนี้เหมือนกันค่ะช่วงประมาณสักบ่ายเราพูดกว้างเอาไว้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าบางทีเนี่ยลมมันหอบนำความชื้นพัดไปเพราะฉะนั้นเวลาจะเหลื่อม
บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยค่ะพื้นที่บริเวณภาคใต้นับตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ลงมาระนองกระบี่พังงาสุราษฎร์ธานี
เข้มเลยนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกันด้วยส่วนคลื่นจะสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ขณะที่ภาคอื่นก็ยังมีฝนตกประปรายค่ะจะมีพื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบกันเพิ่มเติมนะคะ
หกสิบของพื้นที่แถบแถบภาคอีสานตอนบนไล่ลงมาถึงอีสานตอนล่าง

ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกไม่แตกต่างกันชุ่มฉ่ำกันเหมือนกัน
แต่ว่าบางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่ติดภูเขามีต้นไม้เยอะ
อาจจะได้รับน้ำหน่อยถือเป็นโอกาสดีค่ะที่เราจะได้ทำแหล่งกักเก็บน้ำ
อันนี้ขอเตือนขอย้ำเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือประชาชนคนทั่วไป
หาสำรองน้ำเอาไว้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นสุดปลายมิถุนาหรือกลางมิถุนาไปแล้วเนี่ย

ส่วนกรุงเทพมหานครวันนี้มีโอกาสได้รับฝนเช่นกันส่วนมากก็เป็นบ่ายค่ำหรือดึกก็มีนะคะ
ยังไงก็แล้วแต่ค่ะขอให้เราอยู่กับธรรมชาติอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมดูแลเขาด้วยค่ะ
ส่วนวันนี้วันหยุดดิฉันก็เลยขอทำความดีไปทำฝ่ายชะลอน้ำหน่อยละกันเหมือนเพื่อนจะรอนานแล้วไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะขนตรงไหนคะ